ขอใช้คำว่ากลุ่มคนเพราะเยอะจริงนะฮะ
สวยแบบข้ามพบข้ามทะลุมิติออกมา
งานอะไรรู้ไหมคุณงานวันเกิดของคุณแหวน

ดนตรีไทยขึ้นมาเลยฉันขอทะลุก
เขาบอกว่าในธีมปีนี้เป็นแบบธีมทวิภพ

เริ่มแรกก่อนเธอร่อนการ์ดสุดหรูค่ะ

หลายคนไปตามหาผ้าชุดไทยกันให้ควักเลยทีเดียว

เพื่อนมาร่วมฉลองอายุสามสิบสามปีแล้วนะคะ

ในสมัยรศร้อยสิบสองมาร่วมงานค่ะ

งัดความสวยปังทะลุกระจกข้ามพบ

หรือแม้แต่คู่หวานคู่ใหม่นะคุณพีชพัชระและก็สาวแพทริเซียนะคะอันนี้คุณเมพิชชนาธิ์ก็สวยดีเหมือนกันแต่ที่สวยสุดๆแบบที่ทุกคนต้องสตันนะคุณก็สองนางเอกมาดเจ้าหญิง

เออนี่ขอจัดเต็มนะนึกว่าเพิ่งออกมาจาก
กองละครพีเรียสดูสิริต้า

อันนี้ถ่ายชุดงานแต่งงานอะไรหรือเปล่า
ว่าก็ว่าเถอะนะงานนี้สายสวย
หลบไปก่อนจ้ะเมื่อ เจอสายแปลงจำแรงกายค่ะเขามาสร้างสีสันในงานเมื่อคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยพี่เอสุภชัยจ้า มาธรรมดาไม่เคยได้นะคนนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นค่ะจัด ค่ะ ค่ะ จ้ะ
อันนี้มีภาพสโลโมชั่นตอนเดินข้ามพบข้ามมิติมาแล้วนะ

ออกมาได้แบบสวยละมุนสุด

แต่คนที่ขโมยซีนคนทั้งงาน
เขาบอกเลยว่ากินขาดกินเรียบนะคะ

เจ้าตัวขอแบกกระจกทวิภพบานใหญ่มาเป็นพร็อพติดหลังมาด้วย
เออเดินฉายความอลังการทั่วงานเลยจ้า
คิดว่าหนูไปประกวดเวทีไหนหรือเปล่าลูก
อันนี้แต่งหน้าได้เข้ากับยุคสมัยหรือว่าหน้าเนี่ยเป็นแบบสมัยรอสอร้อยสิบสอง
มาเองเลย ไม่อันนี้คือแต่งหน้าให้เข้ากับอันนี้เลยนะ งานนี้โดยเฉพาะที่จริงอันน่าจะวัยวัยรุ่นมาก
ใช่ค่ะแต่คือวันเกิดพี่แหวนแหวนปวริสาเนี่ยทุกปีเขาจะมีธีมความสนุกสนานให้คนบันเทิงเนี่ยได้มาร่วมสนุกกันด้วย